ตกลงว่ามันยังเป็นประเด็นไหมว่าพักที่เป็น

ก็เมื่อกี้พี่บุญบอกว่าตอนนี้ทุกพรรคเป็นประชาธิปไตยหมดแล้วครับ โทษโทษโทษโทษฟัง

พรรคผมเนี่ยนะครับจดทะเบียนโดยกติกาเดียวกับพรรคพี่ปุ่นนั่นแหละครับ นะครับ ครับ

วิธีการหาเสียงต่างๆ ก็อยู่ภายใต้กติกาเดียวกันหมดนะครับ
หัวหน้าพรรคของผมนะครับหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น
ท่านก็อยู่ใน วงการเมืองมา
ผมว่าก่อนพี่ปุ่นอีกนะครับลงรับนักเลือกตั้งมาตลอดนะครับ
เพราะฉะนั้นน่ะวิถีทางของพรรครวมไทยสร้างชาติคือประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับอัน
ที่สำคัญที่สุดนะครับ มีการโจมตีตลอดเวลานะครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีจากการ
มาตามบอกวิธีทางของประชาธิปไตยนะครับที่สี่ปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ
ก็มีการแข่งขันการจัดตั้งรัฐบาลแข่งขันกันเหมือนกันนะครับ

มาตามตามโดยกติกานะครับกติกากลางนะครับ
เราไม่ได้ใช้กติกาเฉพาะตัวนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ลงสมัครตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ
เหมือนกันเหมือนท่านนะฮะเหมือนพรรคพี่ปุ่นเลยครับ

คุณหมอชลน่านถ้าอยากเปลี่ยนเก้าอี้ก็บอกได้นะคะ อยู่ตรงนี้ดีเลยครับ ผมผมอยู่ตรงนี้รู้สึก อยู่ตรงนี้รู้สึกอบอุ่นมากฮะ จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ
เพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆ ที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับ
เคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤ
ษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน